ท่านผู้ชมครับมีประเด็นเรื่องของสองพศขึ้นมานะครับ
พระมหาสมปองแล้วก็พระมหาภัยวันนะครับก็สืบเนื่องมาจากการไลฟ์เฟซบุ๊กกันเมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ะ
คือพระมหาสมปองเนี่ยท่านไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับพระมหาภัยวันท่าน เข้ามาทางสาย
ไม่ได้มา ไลฟ์ร่วม กันนะครับ นี่ฮะ สองพศแห่งวัด สร้อยทอง นะครับตั้งแต่พื้นนะฮะ อ๋อตั้งจากตู้ เย็นนะ ตู้เย็นแบบสิบแปดคิวด้วย
ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ คือระหว่างที่ไลฟ์เฟซบุ๊กสักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
พระมหาสมปองท่านก็ได้ โทรศัพท์พูดคุยกับพระมหาไพรวันนะฮะ
แล้วทีนี้มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นประเด็นก็ตรงนี้นี่แหละ
คืออยู่เนี่ยพระมหาสมปองท่านก็บอกว่าขอถาม พระมหาไพรวันหน่อยนะ
คือมีข่าวว่าเนี่ยถ้าเกิดท่านรักษาการเจ้าวาดวัดสร้อยทองพระราชปัญญาสุธี
หรือว่าหลวงพ่ออุทัยยาโนธโยนะครับ
ถ้าท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งให้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสตัวจริงเนี่ย
ได้ข่าวว่าพระมหาภัยวันจะไม่อยู่วัดสร้อยทองแล้วเหรอ
ถึงขั้นได้ข่าวมาบอกว่าจะลาศิกขาเลยก็มี
อันนี้พระมหาสมปองท่านถามพระมหาภัยวัน
พระมหาภัยวันท่านก็ตอบกลับท่านบอกว่าไม่อยู่ครับ
แล้วบอกได้ว่าหากไม่อยู่เป็นพระ ก็จะไปเป็นคารวาสก็คือจะลาศิกขา
แล้วหลังจากนั้นจะไปทำอะไรต่อเนี่ยนะ
เพราะว่าบวชมาตลอดเนี่ยจนสอบได้ประเรียนธรรมเก้าประโยคเนี่ย
พระมหาภัยวันยืนยันว่าท่านลาศิกขา ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องไปเป็นครูเป็นอาจารย์อะไร
คือมันก็ยังไปทำอะไรได้อีกหลายสิ่งหลายอย่าง
เพราะว่าชีวิตทุกวันนี้เนี่ยก็มาไกลเกินฝันหลายสิ่งหลายอย่างอยู่แล้ว
ขึ้นเป็นเจ้าวาดน้องไม่อยู่วัดสร้อยทองจริงๆใช่ไหม และจะไปอยู่ที่ไหนครับ ไม่อยู่ครับ ก็มันก็มีสองอย่างฮะถ้า
หมายถึงถ้าออกจากวัดสร้อยทองไม่ได้ย้ายวัดก็คือสึกเลย

น้องจะไปทำมาหากินอะไรไปน้องบวชมาตลอด

พระอาจารย์ผมไม่จำเป็นต้องเป็นครูอาจารย์
หนูไม่ต้องเป็นอะไรผมไม่อดตายแน่นอนฮะพระอาจารย์ผมสูงสุดคืนสู่สามัญฮะนี่คือหลักการใช้ชีวิตของผมตลอดฮะสูงสุดคืนสู่สามัญไม่คืนวันนี้วันตาย
ก็ต้องคืนอยู่ดีฮะวันหนึ่งเราทุกคนจะต้องคืนสู่สามัญ นี่คือธรรมะครับอาจารย์กลับไป คือคนที่ได้ยินในไลฟ์ตอนนั้นก็ทั้งตกใจแล้วก็งุนงงสงสัย
ว่า เกิดอะไรขึ้น แล้วเกี่ยวอะไรกับ เรื่องของตำแหน่งเจ้าวาดวัด สร้อยทอง ด้วยนะฮะ ตั้ง บนพื้นนะฮะอ๋ออยู่ในตู้เย็นฮะในตู้เย็น สิบแปดคิวนะ

เพราะว่าพอพระรุ่นน้องในวัดบอกว่าอย่างนี้พระมหาสมปองท่านบอก

คือถ้าเกิดว่า พระราชปัญญาสุธี ท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดสร้อยทองเนี่ย แคปชั่นไปที่ชอบ
ตอนนี้รักษาการอยู่แล้วแต่งตั้งพระรูปอื่นมาเป็นเจ้าวาดแทน
ก็จะขออนุญาตเจ้าอาวาสรูปใหม่อยู่ที่วัดต่ออีกสองปี
จากนั้น ก็ จะกำหนดชะตา ชีวิต ของตัวเอง เหมือนกัน อยากให้โชว์ มากสีไหน หรืออยากให้โชว์หมด กิ่ง
เป็นแบบว่าพระร่วงวาจาศิษย์อะไรขนาดนั้น
แต่สำหรับอาตมามีอะไรต้องเคลียร์อยู่
ก็สักคือถ้าท่านเจ้าคุณอุทัยไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าวาดนะ

อยู่ต่ออีกสัก สองปีแล้วกันสามพฤศ

วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็ กระซิบกระซาบอยู่ว่าเดี๋ยวมีอะไรคุยด้วย
นี่ฮะก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าทั้งสองรูปท่านก็จะพูด คุย หลากหลาย เรื่องนะ กดหนึ่งหรือกดหัวใจรัวๆมารัวๆเลย

คือพระมหาภัยวันเนี่ยท่านตอบคำถามพศรุ่นพี่
คือพระมหาสมปองว่าถ้าลาศิกขาจะไปเล่นการเมืองไหม
พระมหาภัยวันก็ยืนยันว่าไม่เล่นการเมืองนะฮะ

เป็นไปได้ไหมถ้าเข้าการเมืองไหนๆก็มาสายการเมืองก่อนหน้านี้ที่จะหา
ผมเหรอครับอาจารย์ ไม่มีทางฮะผมไม่เข้าการเมือง ครับ
ผมไม่เป็นนักการเมืองผมจะไม่มีตำแหน่งในทางการเมือง
ผมไม่เอาเด็ดขาดผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว
การที่เราพูดเรื่องประเด็นทางสังคมนั้นไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นนักการเมือง
เหมือนคนชอบแซวเราว่าเราไปช่วยน้ำท่วม
แล้วทำไมไม่ลง สมัยหน้าลงสอสอไหมนู่นนั่น
ทำไมการช่วยคนต้องต้องต้องเป็นหน้าที่ของนักการเมืองเหรอฮะ
ทำไมคนธรรมดาทั่วไปช่วยกันไม่ได้เหรอฮะในฐานะของคนคนหนึ่งปัจเจกคนคนหนึ่ง
เพื่อนร่วมสังคมคนหนึ่งไม่สามารถทำงานเหล่านี้ได้เหรอฮะ
ไม่ผมไม่เอาผมไม่เป็นครับอาจารย์ถ้าออกไปคือต้องไม่เอาอะไรเลย
เพราะฉะนั้นคำถามตามมาหลังจากไลฟ์เมื่อคืนก็คือเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง ไม่ใช่ท่านเจ้าคุณอุทัยที่รักษาการอยู่
แล้วพศทั้งสองรูปถึงขั้นอาจจะลาศิกขาเนี่ยนะครับ
เมื่อคืนพระมหาภัยวันท่านไม่ได้ไลฟ์นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็เข้ามาทางโทรศัพท์แต่ก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กนะบอกไม่ได้ไลฟ์นะ
แต่ก็อยากส่งรอยยิ้มเพื่อให้ทุกคนมีพลังใจที่ดีอย่าคาดคันกับมันมาก
ชีวิตไม่ใช่น้ำกะทิไม่ต้องคันจนข้นก็ได้
เผื่อพื้นที่ให้กับตัวเองเยอะเผื่อใจเอาไว้กับทุกเรื่องให้มาก
อย่าลืมให้พื้นที่เพื่อที่ชีวิตจะได้พัก
อย่าลืมให้พื้นที่สำหรับการหายใจหายคอแก่ตัวเองประมาณอย่างนี้นะฮะ
ส่วนวันนี้ พระมหาสมปองเนี่ยท่านนำสิ่งของไปช่วยชาวบ้าน
ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ส่วนพระมหาภัยวันเนี่ย ไปช่วยทางหมอปลาที่จะไปช่วยผู้หญิงท่านหนึ่ง
โยมรูปนึงอะที่ว่าเรื่องที่ว่าโอ้จะละอะไรนะจะนิพงนิพานอะไรนั่นแหละ
นิพพานอะไรสามสิบตุลาคมใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็เลยไปเกอร์เลยคุณภาคภูมิไม่กระซิบบอกก่อนเหรอคะ
ไปที่วัดสร้อยทองจะไปคุยเรื่องนี้แหละ
พระมหาสมปองก็ไปแจกของช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังไม่กลับวัด
ส่วนพระมหาภัยวันทีมข่าวก็ต้องโทรคุยเอา
เพราะว่าไปช่วยทางหมอปลามือปราบสัมภเวษีที่จังหวัดสมุทรสาครอยู่นะคะ
ทีมข่าวก็เลยขอสัมภาษณ์รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง

พระราชปัญญาสุธีผ่านพระเลขานุการ
เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่
และกรณีที่สองพศอาจจะลาศิกขาหรือย้ายวัด
แต่ว่าพระเลขานุการแจ้งมาว่าท่านเจ้าคุณยังไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลนะคะ
ไม่ขอออกความคิดเห็นในเรื่องนี้ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนแถวนั้นก็แล้วกันพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดสร้อยทองอะนะคะ ได้ไปคุยกับนายวุฒิชัยอายุห้าสิบขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดมานานละ ครับ
เขาก็บอกว่าเออก็ไม่รู้นะไม่รู้ประเด็นนี้เลยอะ
ก็ยอมรับว่าความดังของพศสองรูปเนี่ยคนมาวัดมากขึ้น
อยากเจอพศทั้งสองรูปนี้
ส่วนตัวก็อยากให้พศสองรูปอยู่คู่กับวัดสร้อยทอง

เพราะว่าหลายอย่างเลยครับเพราะท่านก็แจกของอาหารด้วยนะครับ
เวลาน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ท่านมีส่วนร่วมตลอดครับ
คือถ้าเกิดว่าทั้งสองรูปนี้ไม่อยู่เนี่ย

เงียบเลยใช่ครับอยากให้อยู่

ก็ต้องยอมรับว่าความดังของพศทั้งสองรูปเนี่ยคือเยอะมาก

โดยเฉพาะในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือเราลองตรวจสอบดูเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
จะพบว่าปัจจุบันเนี่ยวันนี้นะฮะยี่สิบแปดตุลาคม
มีผู้ติดตามเพจของพระมหาภัยวันนะครับ
นี่นะครับคือจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้ติดตามเพียงหลักแสน
แล้วพอมีการไลฟ์เรื่องธรรมะโดยเฉพาะการไลฟ์กับพระมหาสมปองในช่วงเวลานั้นนะครับ
ยอดนี่แบบโอ้โหคนติดตามนี่พุ่งขึ้นเป็นล้านเลยนะครับ
ถ้าย้อนไปดูเรื่องของคลิปนะเป็นคลิปแรกที่พระมหาภัยวันท่านเคยโพสต์
สอนภาษาบาลีสามเณร ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตั้งแต่ปี หก
ตอนนั้นคลิปนั้นมีคนดู ห้าพันสองร้อย คน
มียอดกดไลค์สามร้อยสิบสี่คนแสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ สิบสี่คอมเมนต์
ปัจจุบันมีผู้ติดตามอยู่ สี่แสนสองหมื่น คน
คลิปแรกที่พระมหาภัยวันท่านโพสต์เนี่ยเป็นคลิปสอนภาษาบาลีสามเณรเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสอง นั่นแหละนะ
คนดู ห้าพันสองร้อย อย่างที่บอกนะฮะ
แล้วก็กดไลค์สามร้อยสิบสี่แสดงความเห็นสิบสี่คอมเมนต์
พระมหาภัยวันเนี่ยเริ่มไลฟ์แบบจริงจังแล้วมียอดคนดูเพิ่มขึ้น
ก็คือคลิปเรื่องเล่าหลังหวยออก เมื่อ สิบหก เมษายน หกสิบสี่
ตอนนั้นมียอดคนดูเจ็ดพันห้า นี่นะฮะ
คลิปนี้นะครับ มีคนคอมเมนต์แสดงความเห็นเข้ามา สามร้อยยี่สิบเจ็ด ตอนนั้นไลฟ์อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ นี่นะครับ คิดแล้วคิดอีก
เมษาต้นปีนี้นะ
จากนั้น พระมหา ภัยวัน ก็ ท่านก็เหมือนกับว่า จับทางได้ว่าการเทศหรือว่าบรรยายธรรมเนี่ย นะ เราจะซื้ออะไร กินน่ะ ซื้อขนมบ้างกับข้าวบ้างโอ้ยรู้สึก
ควรจะทำแบบไหนอะไรยังไงคนในสังคมออนไลน์ถึงจะสนใจ
ก็มีคลิปพศแสดงธรรมไลฟ์นี้ขอคนไม่เล่น
ไลฟ์เอาไว้เมื่อ สามสิบ สิงหาคม หกสี่ วันนี้เนี่ยยอดคนดู สองแสนนะฮะ สองแสนนะครับ ค่ะ
พระมหาภัยวันไลฟ์รูปเดียววันนั้นเนี่ยห้าสิบสองนาทีนะครับ
จากนั้นเนี่ยกระแสตอบรับในโซเชียลของพระมหาภัยวันเนี่ยโอ้โหมีเยอะมาก
แล้วพระ ที่เป็นพระรุ่นพี่ในวัดเดียวกันคือวัด สร้อยทองคือพระมหาสมปองแต่เรื่องอะไรที่ที่มันมันมั
ท่านก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วก็เลยมาไลฟ์คู่กันเมื่อสามกันยายนหกสี่
วันนั้นเนี่ยโอ้โหถล่มทลาย จำได้ใช่ไหมครับทุกผู้ชมครับ
นะ หัวข้อคลิปวันนั้นคือที่หนึ่งวัดสร้อยทองยังไงคุณจิตดี
จะมาร่วงเพราะเวทีแบบนี้มันก็ไม่ได้
ไลฟ์สองรูปสองชั่วโมงยอดคนดูสามแสนกว่าคน
นี่นะฮะถ้าย้อนดูกระแสความดังของพระมหาภัยวันเนี่ย
พาะพระมหาภัยวันนะครับ จะพบว่าในการไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกสอง
จาก ห้าพัน กว่าเนี่ยมาล่าสุด สาม กันยายน หกสี่
ที่ไลฟ์คู่กับพระมหาสมปองนะฮะ
แสนนี่ฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราบอกว่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
พระมหาภัยวันก็ไปหาหมอปลามือปราบสัมภเวสีที่สมุทรสาคร
ทีมข่าวของเราก็จะพยายามสอบถามเรื่องนี้ค่ะ
แต่ท่านก็ปฏิเสธที่จะตอบประเด็นที่พูดในการไลฟ์ในเฟซบุ๊กกันนะคะ

หมอปลาบอกว่า ขัดขวางทุกวิถีทางค่ะจะไม่ยอมให้ลาศิขาค่ะ
พระดีกล้าพูดเหลืออยู่ในประเทศไทยแค่ไม่กี่รูปเท่านั้น
จะไม่ให้ลาศิขาค่ะหมอปลาพูดนะคะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยทั้งพระมหาไพรวัลย์และหมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะ คนน่ะเป็นพระอยู่ดีๆไม่มีใครอยากสึกหรอกฮะอาตมาก็ไม่ได้อยากสึกแต่มาก็รักผ้าเหลืองแต่
ถ้ามันมีอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันมีความไม่เป็นธรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราทนไม่ได้กับความไม่เป็นธรรมอะไรบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ในอนาคตนะฮะซึ่งคอยดูกัน ถ้าความไม่เป็นธรรมนั้นเกิด อาตมาไม่ทนฮะ แล้วอาตมาไม่มีอันอื่นที่จะประท้วงนี่ฮะ
อย่างเป็นกาฬสินธุ์เนี่ย หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่านลาออกท่านประกาศลาออกกันหลายอำเภอหลายหลายตำบลท่านออกอาตมาไม่มีตำแหน่งเหล่านั้นอาตมามีตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่งพระลูกวัด ก็ภาวนาแล้วช่วยกันภาวนาไม่ให้ความเป็นธรรมที่อาตมาเป็นห่วงมันเกิด แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอาตมาตัดสินใจว่าอาตมาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อประท้วงความไม่เป็นธรรมและอาตมาไม่มีตำแหน่งอื่นไม่มี
ก็ย้ายมาอยู่ข้างบ้านผมก็ได้

เกี่ยวกับช่วยเขาเรียกว่าสร้างสถานที่ของผมก่อน
และอาจจะสร้างว่าให้ให้หลวงให้หลวงพี่อยู่ก่อน เพื่อความสบายใจของใครหลาย ๆ คนไม่ใช่เพราะผมผมคนเดียว ผมถามว่าทุกวันเนี้ย พระสงฆ์ที่กล้าพูดความจริงอะ มีกี่รูปในประเทศไทยอะ อ่าก็ทิ้งเป็นปริศนาอยู่ไม่รู้
ว่าเรื่องความไม่เป็นธรรมอะไรตรงนั้นจะเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องของ
วัดสร้อยทองอะนะ เพราะว่าก็พยายามถามกันแต่พระมหาภัยวัน ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับที่ท่านโพสต์เอาไว้บอกแม่คนไม่ใช่น้ำกะทินะไม่ต้องคั้นจนข้นอะไรประมาณนี้ ค่ะก็อย่างที่ท่านบอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตก็ต้อง
รอติดตามดู คุณผู้ชมส่วน ครับ